อย่างที่บอกนะคะก็ตรุษจีนแล้วใกล้วาเลนไทย
ใกล้วาเลนไทยเสร็จปุ๊บนะคะน้องชายดิฉันค่ะ

เปิดตัวแฟนคุณผู้ชมแล้วก็ลงรูปนะคะ

คุณท็อปคุณผู้ชมลงรูปนี้เดี๋ยวให้ดูรูปนะคะ

เพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยเขารู้จักมาก่อนหน้านี้แล้ว

พอได้ยินข่าวคราวของคุณต้นกับคนนี้มาบ้าง
แต่ที่มันเซอร์ไพรส์ต้นบอกเองเลยว่าพี่แจ๊คขาเออขาได้แล้วเนาะ
คนนี้นะคะแฟนคนนี้เป็นคนที่คบนานที่สุดตั้งแต่เคยมีแฟนมา
แล้วก็ คาดหวังว่าจะนานต่อไปด้วยคุณผู้ชม ไปฟังโมเมนต์ดีๆจากน้องต้นเลยค่ะ เขาน่ารักนะ ค่ะ
คนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคือ
พูดตรงเลยนึกออกไหมแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาคือเราไม่ได้มีแฟน
อันนี้โอ้โหเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ย อะไรกันเลยครับทำไมออกเพลงไม่เห็นสนใจกันแบบ
ก็อย่างนั้นแหละก็คือก็อยากแบบลงเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบอุ๊ยกว่าจะหาแฟนได้ก็นาน
อันนี้ก็๓ปีแล้วอะไรอย่างนี้ครับ